จังหวัดพยาวเนี่ยมีเสียงลือเสียงแล้วอ้างว่าไปไหว้ขอพรเจ้าพ่อน้ำ
ออกรูแล้วก็ได้โชคได้ลาภกลับมากันมากมายเลยจ้า ชาวบ้านแม่กานาบัวหมู่เจ็ดตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาก็พากันเอา ดอกไม้ธูปเทียนอาหารข้าวหวานน้ำเขียวน้ำแดงข้าวต้มขนมมาเซ่นไหว้และขอโชคลาภจากเจ้าพ่อขุนน้ำออกว้าว อืม
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะคะ
บริเวณสารเจ้าพ่อขุนน้ำออกรูบ้านนาบัวเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์
ที่มาที่ไปก็คือว่าจะมีน้ำไหลออกมาจากรูใต้ดินตลอด

ผุดมาแบบนี้ค่ะไม่มีแห้งไม่มีเหือด
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าจะมีเจ้าพ่อขุนน้ำออกรูเนี่ย
ปกปักรักษาคุ้มครองให้ชาวบ้าน
ได้มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปี
รวมถึงเอาไปใช้ทำไร่ทำนาด้วย
อีกทั้งยังบันดาลให้ชาวบ้านมีโชคมีลาบกันนะคะ
เพราะหลายคนโชคดีก็เอาของมาเส้นไหว้
สำหรับการเสี่ยงโชคก็จะมีเจ้าพิธีกรรมนะคะ
ทำการวัดไม้เรียวเนี่ยยาวประมาณสองเมตร

พอวัดไม้เรียวไม้ยาวนี้แล้วนะ
เสร็จแล้วก็จะมีการจับฉลากต่อไป
ได้ผลยังไงก็ต้องไปลุ้นเอาเอง

นี่เป็นพิธีกรรมที่เอาจริงว่าเราก็อาจจะไม่เคยเห็น
บางพื้นที่ก็มีความเชื่อต่างกันไปนะก็ไม่เชื่ออย่าล